เมซิเจชนะทิพย์สงกระสินครับก็ทำประตูชัยนะครับ
ชนะทิพย์นั้นลงออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ

ตัวสำรองจะมายิงตีเสมอนาทีที่หกสิบเก้าครับ
และทีเด็ดมาอยู่ที่ตรงนี้นี่แหละครับ
แล้วก็ยิงเต็มจากนอกกรอบนะครับ
บอลชนเสาเข้าประตูไปอย่างสวยงามครับ
พลิกสถานการณ์กลับมาชนะสามประตูต่อสอง
นี่ก็ถือว่าเป็นประตูที่เจ็ดในทุกรายการของชนะทิพย์ในฤดูการนี้
ก็พอได้สามคะแนนนะครับ
แล้วก็นี่ถือว่าเป็นการคว้าชัยชนะเกมแรกในรอบสี่นัดอีกด้วย

ชนะทิพย์นั้นน่าเสียดายครับติดทดแบนจะหมดสิทธิ์ช่วยทีม
แน่นอนว่าคือคือเราต้องแบบมีความมุ่งมั่นในในการซ้อมคือ
จริงพอเรามานอกประเทศเนี่ยยังมีอีกมากมายที่ที่เก่งกว่าเราอะไรอย่างนี้
ดีใจกับประตูที่ทีมชนะ
เพราะว่าวันนี้คือเราเล่นในบ้านคือพวกเราอยากชนะและพวกเราก็ทำได้ ไปดูผลงานของธีรศิลป์แดงดากันบ้างนะครับกองหน้าทีมชาติไทยที่ลงเล่นให้กับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาในเกมเปิดบ้านพบคาวาซากิฟอนทาเร่แชมป์เก่าแล้วก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับธีรศิลป์ก็ลงเป็นตัวสำรองนะครับนาที
ที่ หกสิบห้า ครับ ไปดูผลงานของอีกคนครับ เจ้าอุ้มครับธีราทรบุญมาทันนะครับ อีกหนึ่งนักเตะไทยลงเล่นเป็นตัวสำรองเช่นกัน นาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับที่ลงไปแล้วก็ทดสอบการของเขาก็ บุกไปชนะโชนัน